ติดตามได้จากคุณวัชรีดวงใส
รายงานจากอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะ

คุณผู้ชมคะเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลา
มีฝนตกลงมาอย่างหนักแบบนี้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะที่หนักหน่วงไปมากกว่านั้นนะคะ
ก็คือมีลมที่กระโชกแรงนะคะ
ทั้งจากฝั่งทะเลเองแล้วก็จากฝั่งทางบกเองนะคะ

คุณผู้ชมลองดูคลื่นด้านหลังของดิฉันนะคะ
คลื่นทะเลตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะแรงมากค่ะ
ซึ่งชาวบ้านบอกว่าคลื่นประมาณนี้เนี่ย

ซึ่งจากเดิมเมื่อคืนเนี่ยสูงประมาณสองถึงสามเมตรนะคะ
ตอนนี้สูงประมาณสี่เมตรแล้วนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามชาวบ้านนะคะก็บอกว่า
เมื่อไหร่ที่คลื่นสูงประมาณห้าเมตรเนี่ยนะคะ
ก็จะคลื่นเนี่ยก็จะซัดขึ้นมาบริเวณที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ

ต้นมะพร้าวนะคะด้านหลังของดิฉันนะคะ
ลมเนี่ยจะพัดเข้าหาฝั่งค่ะ
ลมตรงนี้นะคะที่พัดเข้าหาฝั่ง
ไปประทะกับแรงลมที่อยู่ฝั่งทะเลนะคะ
ทำให้คลื่นทางทะเลเนี่ยไม่ซัดขึ้นมาบนนี้

ชาวบ้านก็บอกว่าคลื่นจากทะเลเนี่ยอาจจะซัดคลื่นขึ้นมา
ทำให้บริเวณตรงนี้เนี่ยมีน้ำท่วมด้วยนะคะ
และตอนนี้นะคะน้ำบริเวณคลองด้านหลังนะคะ
ก็เริ่มที่จะเอ่อล้นขึ้นมาแล้วนะคะ

แล้วก็จุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
เป็นจุดสุดท้ายค่ะที่มีชาวบ้านนะคะ
ยืนอยู่ยังอยู่แล้วก็ยังไม่ได้อบพยพไปที่ไหนนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านบางส่วนนะคะก็ได้อบพยพไปอยู่ที่
ศูนย์ที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
ก็ยังเหลือบริเวณตรงนี้นะคะเป็นจุดสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะกับชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะคะ
คุณผู้ชมคะดูนะคะว่าลมแรงขนาดไหนนะคะ
ซัดมานะคะจากตรงไหนคะคุณพี่ แขวนอยู่เหรอคะ
คุณผู้ชมดูนะคะนอกจากว่าดิฉันจะปลิวแล้วนะคะ
ยังจะปลิวด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับชาวบ้านดีกว่านะคะ

ลมแรงขนาดนี้เรายังไม่ไม่อพยพไปไหนอะคะ

อย่างปกติลมแบบนี้ก็ยังปกติใช่ไหมคะ

เคยมีแรงวันนี้เลยใช่ไหม ตอนปีห้า

เราป้ามาออกมายืนดูตอนเปล่าเหมือนกันลงไปว่านี้เลย

ดองก็คือปลิ้วนะแต่เดี๋ยว ปกติ เออปกติ

คุณน้าบอกว่าเมื่อสักครู่นะคะเป็นเหตุการณ์ปกติเหตุ
ตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์ปกติ

อ๋อคือป้าผ่านปีห้าสามมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันยังไม่ไม่ไม่
คุณป้าท่านบอกว่าได้ผ่านเหตุการณ์เมื่อพายุเมื่อปีห้าสามใช่ไหมคะ
ก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ร้ายแรงเท่ากับตอนนั้น
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมีหน่วยงานมาให้อพยพออกไป
ทางเราก็ยังยืนยันว่าจะอยู่บ้าน

คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะลมก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เมื่อสักครู่เนี่ยก็มีทางทหารนะคะแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ
ได้มาเชิญชวนนะคะให้ชาวบ้านไปที่ศูนย์อพยพค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะพยายามอบพยพวันนี้ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะจากทางอบจสงขลาค่ะ
ก็ได้ให้งดบริการแพร่ขนานยนต์ชั่วคราวค่ะ
แล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยใช้บริการเส้นทางสะพานเกาะยอแทนนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะที่อำเภอระโนธ
จังหวัดสงขลานะคะซึ่งหลังจากนี้ค่ะถ้าคลื่นลมเริ่มสงบแล้วนะคะ
แล้วก็คลื่นกลับไปสู่ภาวะปกติแล้ว
หลังจากนี้สิ่งที่จะต้องระวังก็คือน้ำที่มันเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าที่อำเภอระโนธมีฝนตกลงมาอย่างหนัก

คุณผู้ชมค่ะแล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้านะคะ
ที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลาค่ะทีมข่าวก็จะก่อติดสถานการณ์นะคะ
กับคุณผู้ชมได้ทราบหากมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะคะแล้วก็
ช่วงต่อไปค่ะก็จะพาคุณผู้ชมไปดูที่สถานที่ชาวบ้านอพยพไปอยู่นะคะ
สามารถติดตามได้ในรายการรถปลดทุกข์ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณวัชรีก็รายงานสดมาจากที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา
จุดนั้นนี่คลื่นลมแรงมากคุณวัชรีจะปลิวอยู่แล้วค่ะก็ต้องระมัดระวังด้วย
ทีมข่าวของเราคือพยายามเลือกอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุด